ทุกผู้ชมครับมาว่ากันด้วยเรื่องของผีกระสือหน่อย
รู้จักใช่ไหมฮะ รู้จักสิคะมีหัวกับไส้ลอยไปลอยมา
วับวับวับ ต้องวิบวับใช่ไหม วิบวับวิบวับสิกำลังฮิต วิบวับวิบวับ
แวบนี่ไม่ได้แล้ว ไปหาของสดของคาวกิน ไม่ได้แล้วเชยแล้ว
มีชาวบ้านที่ปราจินบุรีบอกว่าเจอนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ติไป
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขไปพิสูจน์มาว่ามีจริงหรือไม่
แต่เอาต้นทางก่อนนะฮะต้นทางมันสืบเนื่องมาจากมีผู้ถ่ายภาพ
แล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
เขาบอกว่านี่คือกระสือนะคนที่โพสต์ชื่อสาธิตสุขปัญญานะครับ
บอกว่ามันคืออะไรลักษณะเหมือนรูปร่างคนมีแสงไฟลอยขึ้นขึ้นลงลง
ณบริเวณบ้านใหม่สัมพันตาวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นี่ครับ อ่า แล้วเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนั้น
อยู่หมาที่เลี้ยงก็ส่งเสียงหอนนี่ฮะแล้วก็พบดวงไฟแปลกประหลาด
ดวงไฟมีลักษณะลอยแบบเป็นผีกระสือพุ่งขึ้นมาจากยอดไม้ยูคา
แล้วก็ค่อยลอยสูงขึ้นไปนี่ฮะเขาบอกว่าตอนนั้นเขาตกใจมากนะ
ก็รีบหลบมาที่กระท่อมแล้วก็เอามือถือขึ้นมาเพื่อจะถ่ายนะฮะ
ตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะถ่ายเป็นคลิปวีดีโอแต่ทีนี้กลัวว่าเดี๋ยวแฟลตกล้องเนี่ย
มันขึ้นมาแล้วผีกระสือจะรู้ตัว ผีกระสือจะหายไป
ก็เลยอะถ่ายเป็นภาพนิ่งดีกว่าอ่าเพราะฉะนั้นที่ท่านเห็นเป็นภาพนิ่งเนี่ย
เขายืนยันว่าตอนที่เขาเห็นมันคือกระสือแต่ท่านดูภาพนิ่งอาจจะดูเป็น ดวงดาว
เป็นดวงจันทร์ เป็นเครื่องบินเขายืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน
นี่คือผีกระสือ เหมือนไหมคุณเขียนมาสอน
ก็ไม่เคยเห็นผีกระสือนะเห็นแต่ในหนังไง

รอแป๊บนึงเดี๋ยวติอยู่พิสูจน์
แต่ว่าฟังคนนี้ก่อนฮะคุณสาธิตสุขปัญญาคนที่ถ่ายภาพเอาไว้
แสงไฟเป็นแบบรูปคนอะ คนยาวๆลอยขึ้นแล้วมัน ไม่เหมือนดวงดาวครับ
มันไม่ใช่กลมนะแล้วผมก็ตกใจครับ
เพราะมันมีจังหวะหนึ่งที่มันแบบเหมือนจะลอยเข้ามา
ผมก็วิ่งเข้าไปตรงกระต๊อบนะครับ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับแล้วก็ถ่าย
ตอนแรกผมว่าจะถ่ายวีดีโอแต่โทรศัพท์ผมเปิดแฟลตอยู่

ผมก็เลยปิดแฟลตแล้วก็ถ่ายรูปไว้สองรูปค่ะ
ผมก็คิดว่ามันเป็นกระสือหรืออะไรเนี่ยครับ
เพราะว่าแถวบริเวณนี้ก็มีลูกหลานที่เขาเคยส่องหนูกันเนอะ

ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
หรือว่าใครเคยแบบเออเคยเจอเคยเห็นแบบนี้จริง
มีคนเท่าคนแก่เคยเล่าให้ฟังจริงท่านก็บอกเรามาได้แลกเปลี่ยนกันนะฮะ
ขณะที่นางลำพายเที่ยงลอดอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพื้นที่ตรงที่เจอกระสือเนี่ย
ตรงนี้ก็เคยเกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ขึ้นกับตัวเองและสามีมาเหมือนกัน
เพราะว่าเคยซื้อดินมาถมที่นา
เดิมเนี่ยจะมีกระท่อมแล้วก็มีสารที่เป็นสารเก่าเนี่ยปักทิ้งอยู่ตรงนี้
จากนั้นเมื่อปีที่แล้ว นางลำพายกับสามีก็มานอนเฝ้าบ้านเฝ้าสวนให้กับลูก
คืนนั้นก่อนจะเที่ยงคืนได้ยินเสียงคนมาพูดแบบพูดให้ได้ยิน
เป็นเสียงผู้ชายแบบเสียงเหมือนคนสูงอายุแล้วสูงวัย
พูดว่าปิดกั้นทางเดินแบบนี้เนี่ยแล้วจะเข้าออกได้ยังไงกัน
นี่ฮะ ซื้อที่มาถมดินมาถมที่นา
ได้ยินเสียงผู้ชายมาพูดตอนประมาณเที่ยงคืนบอกว่ามาปิดกั้นทางเดินแบบนี้

ต่อมาในความฝันก็เห็นพระสงฆ์นะฮะที่รูปร่างสูง แล้วก็ห่มผ้าเหลืองนะครับ
ยืนอยู่ที่หน้ากระท่อม ซึ่งหน้ากระท่อมเป็นต้นสะดาว
นางลำพายบอกว่าตอนนั้นตัวเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นในฝันนะ
แล้วก็ยกมือขึ้นกล่าวสาธุ กล่าวบอกกับเจ้าที่เจ้าทาง
บอกว่าเดี๋ยวลูกจะทำทางเดินให้เหมือนเดิม
พร้อมกับเผยว่าก่อนหน้านี้ก็มีเด็กที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ
เอาไม้ไปเคาะเล่นตรงต้นสะดาว
พอกลางคืนเนี่ยนะมีอาการคล้ายกับผีเข้าตัวสั่นเลยตาขวาง
กับแม่ต้องไปจุดทูบขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางก่อนที่อาการจะหายเป็นปกติ
ฝันว่าพระอาณาเขามายืนอยู่ที่หน้าบ้านมันมีเกาะสะดาวอยู่ ประมาณหกเจ็ดต้น
เขามายืนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ไม่ว่าอะไร
เขาดูแล้วเป็นคนใจดีอะเขาไม่ได้ดุเขาไม่ได้อะไร
เพียงแต่เขามาให้รู้เฉยว่าเขาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนั้น
มีคนไปถามยายอยู่เรื่อยเลยว่ามานอนกันอยู่ได้ยังไงเห็นอะไรไหม
เพราะเขาเห็นกันบ่อยมากเลยเขาเห็นอะไรกันบ่อยมากเขาเห็นเป็นโคมไฟ
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี ซึ่ง ทางคุณป้าลำพายเนี่ย
ก็บอกกับตินักข่าวของเราบอกว่าเอาอย่างนี้ที่มีคนเขาถ่ายภาพลงเฟซบุ๊กเนี่ย
นายสาธิตเนี่ยว่าเจอกระสือป้าก็เคยเจอลักษณะแบบนี้แบบนี้
แต่ถ้าติอยากเจอนะว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ย
ต้องเอาของขาวมาด้วยของสดสดขาวเอามาวางไว้แถวเนี้ย
แถวนี้มีคนเคยเจอแน่นอนนะรับรองเห็นแน่
เพราะมีคนเคยเจอมาแล้วเห็นดวงไฟเป็นรูปร่างคนเต็มตัว
บริเวณคอมีแสงแบบติบอกว่าวาววับ แต่คุณเขียนมาสอนบอกต้องอะไรนะ
วิบวับ เพลงอะเพลงตอน นี้ ฮิปฮอป วิบวับเพลง ดังใช่ไหมมีคนเห็นเป็นสีเหลืองทองลอยไปตามคลองส่งน้ำ
คาดว่าต้องเป็นกระสือหรือผีโพรงเรื่องนี้ป้าลำพายบอกว่าป้าไม่ลบหลู่
และป้าจะไม่ยุ่ง ก็ เชิญตามสบาย แต่ถ้าติจะมาพิสูจน์ ก็ได้
ดีแล้วที่ส่งติไป นี่ติไปเลยฮะเอาของขาวไปด้วยครับ
เนื้อหมูสด นี่ฮะคุณเขียนมาสอนคุณกิติศักดิ์ไปตรงจุดที่นายสาธิตบอกว่า ค่ะ
เอาเนื้อหมูสดขาวเอาไปวางทิ้งเอาไว้ตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน
อยากเห็นกระสือใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมากินของสดของข
เนื้อหมูดิบเอาไปวางไว้ริมป่ายูคาลิปตัส แล้วคุณกิติศักดิ์
ก็ไปแอบอยู่ตั้งกล้องรอบันทึกเผื่อกระสือจะมา
ว่ากระสือจะปรากฏให้เห็นไหมนี่ฮะ นี่เดี๋ยวฟังเสียงบรรยากาศของติหน่อย
หมูไม่อยู่ละ ไม่หนูก็งูนะครับ ก็จะมีพวกแมลง มากัดกินนะครับ
เราคงจะไม่เก็บไป เราคงจะเอาไว้ นี่ฮะ ติบอกกลัวงูมากินมากกว่า
แต่ว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมีดาวอยู่ดวงหนึ่งที่ติมองขึ้นไปนะ
คือสว่างเด่นกว่าดวงอื่นรอบมืดหมดไม่มีแสงไฟ
ติก็รออยู่สามสิบนาที สามสิบนาทีติเอ๊ะทำไมมันแบบ อืม
ดูเงียบแปลกไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย ก็เลยเดินออกมาจากที่ที่แอบอยู่
ค่ะกับช่างภาพพอเดินออกมาแล้วก้าวเท้าไปตรงจุดที่วางเนื้อหมูสดนะคุณเขียนมาสอน
โอ้โหพอก้าวเท้าไปนั่นแหละติบอก แทบร้องไห้อะ เหยียบตะปู เหยียบตะ ทำไมอะ

นี่ฮะก็เลยมองขึ้นไปก็เห็นดวงดาวดวงนั้นนั่นแหละ
ก็เลยซูมแล้วก็ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมดูอะ
ก็ไม่รู้ว่าที่คุณสาธิตเจอในวันนั้นจะเป็นดวงดาวดวงเดียวกันหรือเปล่า

ใช่เพราะชาวบ้านเขาก็ยืนยันว่าเขาเห็นจริงไง
วันนี้ติอยู่ไม่เจอไงก็อาจจะต้องไปหลายวันเผื่อจะเจอ